มาต่อกันที่ความสุขกันบ้างดีกว่านะมาให้ไวเลยดีกว่านะ
กับสี่สาวแชร์ข่าวสาวสตรองนั่นเองค่ะ

ส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐกันเยอะแยะเลย
คุณแม่แอฟทักษะออนป้าปุ้ยพี่มนต์วันแล้วก็อาตุ๋ยพุทธชาติค่ะ
อยากจะมอบความสุขให้กับแฟนที่คอยได้ติดตามรายการกันมาอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงว่าแก๊งสาวคุณแม่นี่นะคะมีแพลนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
โดยเฉพาะคุณแม่ที่มีกระเตงลูกเล็กกันอยู่นะคะ

น้องกลับบ้านนอกที่ลำปางเจ้า

ก่อนพวกเราจะไปเที่ยวแน่นอนต้องไปรดน้ำดำหัว
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก่อน

เป็นวันครอบครัวแล้วปีนี้ก็น่าจะน่าจะลดได้รับกัน
แบบว่าเออรดน้ำแล้วก็ได้อวยพร

ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต
สบายเนอะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ติดขัดเลยนะคะสำหรับปีใหม่ไทยนี้ ขอให้คนไทยทุกๆคนมีความสุขมากๆ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงครานวันหยุดยาวนี้
เริ่มต้นจากขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้เวลากับครอบครัว

ส่วนในอินสตราแกรมของคุณปู่ภัยวงเมื่อวานนี้
ก็มีการโพสต์ภาพสุดน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ช่วงที่แม่แอฟทักษะออนพาน้องปีใหม่ไปรดน้ำดำหัวภายในบ้านพัก
ก็มีหลายภาพหลายมุมนะคะซึ่งในแคปชั่นของคุณปูบอกว่า
หลานปีใหม่อวยพรให้คุณปู่แข็งแรงอยู่กับปีใหม่นาน
ค่ะก็ทำเอาชื่นใจทั้งคุณปู่คุณหลานแล้วก็คุณแม่
แล้วก็บรรดาแฟนคลับอย่างเราด้วยนั่นเองนะคะ
เห็นหลายบ้านก็เดินทางกลับไปเยี่ยมเยี่ยมครอบครัวนะคะ
สิ่งที่สำคัญเลยอย่างที่บอกกันไปนะคะ
เรื่องของสตินะคะแล้วก็ขับขี่รถยนต์ต่างให้
ไม่ประมาทนะคะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องร้ายนั่นเองนะคะ
แล้วก็อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการดื่มแอลกอฮอลจนเมาไม้จนเกินไปนะคะ
จะได้ไม่ขาดสติเหมือนที่คุณเชอรี่บอกไว้นะจ๊ะ